คือก่อนหน้านี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอฟังการแถลงข่าว
เพราะว่าคุณอุ้มกับคุณบอลได้บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวรอฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แต่ปรากฏว่าพอมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวมันเหมือนกลับกลายเป็นว่าพูดไม่หมด
แล้วปกปิดอะไรไว้หรือเปล่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
คนสำคัญที่ควรจะมาเนี่ยด้านไม่มา
นี่ไงฝากคุณบอลกฤษณะที่เป็นแฟนหนุ่มของคุณอุ้มลักษณะนะครับคุณผู้ชม
ก็มีกระแสออกมาว่าคุณบอลเป็นหุ้นส่วน
หรือว่าเป็นเจ้าของร้านบ้างของร้านร้านนี้ที่เกิดเหตุ
แล้วก็ยังมีกระแสออกมาจากผู้เสียหายด้วยว่า
คุณบอลนี่แหละค่ะเป็นคนสั่งให้กาดเนี่ยมารุมทำร้ายตัวเองเข้านะคะ
ก็เลยเกิดเป็นที่พูดถึงมากมายและอย่างที่คุณเชอรี่บอกก็คือ
หลายคนก็ตั้งตารอไงว่าคุณบอลกับคุณอุ้มเขามีการโพสต์
รอแล้วรอเล่าที่จะฟังข้อเท็จจริงกันอีกด้านทั้งสองฝั่ง
แต่เมื่อถึงเวลาก็คือไร้เงาของนักธุรกิจหนุ่มหวานใจสาวอุ้มค่ะ
โดยทนายความส่วนตัวให้เหตุผลว่า
เนื่องจากคุณบอลกฤษณะติดธุระด่วนจึงทำให้ไม่สามารถมาร่วมแถลงข่าวได้
พร้อมกับเผยว่าทางพนักงานสอบสวนนะคะ
ขอความร่วมมือให้คุณบอลกฤษณะเข้าให้ถ้อยคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งก็ต้องรอให้เข้าให้ถ้อยคำเสร็จสิ้นก่อนนะคะ
จึงจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดมีการตั้งล็อกเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตั้งค่าบัญชีเป็นส่วนบุคคลด้วยค่ะ
เพราะว่าตั้งแบบล็อกเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าจริงเนี่ย ก็ต้องรอดิฉันว่าคุณบอลอาจจะออกมาพูดแหละ
แต่ตอนนี้อาจจะต้องเงียบไว้ก่อนนิดนึง
เพราะว่าบางทีนะหลายมุมมองหลายมุมยิ่งพูดเนี่ย
ยิ่งเป็นการตอกย้ำกระแสต่างหรือเปล่า
แต่ต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้เอาพูดกันตามตรงในกระแสโซเชียลนี้

ออกมาตั้งกระทู้กันเยอะถึงในความผิดสังเกต

รวมไปถึงรู้สึกผิดหวังในตัวคุณอุ้มด้วย
ดูเหมือนว่าจะเป็นการมาปกป้องแฟนนุ่มมากเกินไปหรือเปล่า

แต่นี่พูดตามที่เขาตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้นะคะ